และการค้นหาคุณแตงโมนะครับคุณผู้ชมครับ
คนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมที่สุดคนหนึ่ง

บอกว่าพี่มารับแล้ว

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นวินาทีนั้น
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับพี่ชายของคุณแตงโมนะครับ

ไปตามเส้นทางตรงจุดที่คาดว่า

พอมาถึงจุดที่กู้ภัยแจ้งบอก

คุณแตงโมตกไปจากเรือ

ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานให้ช่วยเปิดทาง

พูดสั้นตอนมือสัมผัสน้ำ

บอกให้ดนจิตดนใจไปให้พบร่างน้องนะครับให้ดนจิตดนใจให้พบร่างน้องนะเอาน้องกลับบ้านนะน้องแตงโมพี่ชายมารับแล้วนะ พี่พี่มารับแล้วลุงโม บอกบอกน้องเลย พี่มารับแล้ว
ครับ คือก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกนะคะ

ก็คือเขาก็ขนกันมาทุกความเชื่อจริง